คุณผู้ชมครับการเมืองวันนี้ต้องบอกว่า
จดหมายที่เป็นจดหมายเปิดใจฉบับที่สองของพลเอกประวิตร
ถูกออกมาเปิดเผยอีกหนึ่งครั้ง
หลังจากที่ฉบับแรกก็สะเทือนไปถึงพลเอกประยุทธ์ไปแล้วหนึ่งรอบ
แต่ว่ารอบนี้ดูเหมือนว่าเป็นการไล่ถึงเหตุผลว่า
ทำไมต้องมีการปฏิวัติรัฐประหาร
รวมทั้งเปิดใจด้วยว่า สี่ ปีในการเล่นการเมืองมาเห็นถึงสัจธรรมว่า
ไม่ว่าจะมีการปฏิวัติอีกกี่ร้อยกี่พันครั้ง
ก็พ่ายแพ้ให้กับประชาธิปไตยอยู่ดี
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
มีความจริงอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้

ผู้ยึดครองอำนาจด้วยวิธีพิเศษ

แม้จะหาทางได้เปรียบในกลไกการเลือกตั้ง

ฝ่ายอำนาจนิยมจะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยมทุกคราว
ข้อความนี้อยู่ในจดหมายเปิดใจ
ฉบับที่สองของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าพักพลังประชามรัฐที่โพสต์สู่สาธารณชนของเช้าวันนี้
เนื้อหาในจดหมายยังเล่าถึงสาเหตุว่า
ทำไมถึงไม่วางมือจากการเมืองกลับไปใช้ชีวิตที่มีความสุขแบบเบิร์ตเบิร์ต
ในเมื่อมีทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว
ลุงป้อมบอกว่าสาเหตุแรกเป็นเพราะความผูกพันกับคนที่ร่วมสร้างพรรคพลังประชามรัฐขึ้นมา

สามารถจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศมาสี่ปี
จะเอาตัวรอดทิ้งเพื่อนพ้องน้องพี่ที่ร่วมสร้างพักมาได้อย่างไร
แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่สาเหตุที่สองที่ลุงป้อมบอกว่า
ตั้งใจจะคลี่คลายปัญหาให้ประเทศก้าวข้ามความขัดแย้ง
แต่เนื่องจากถูกหล่อล้อมมาทั้งชีวิตให้จงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนาพระมหากษัตริย์
ทำให้ได้รับรู้ความห่วงใยของคนในวงการต่างที่มีต่อการเมือง
จึงมองพฤติกรรมของนักการเมืองด้วยความไม่เชื่อถือ
และลามไปสู่ความข้องใจในประชาธิปไตย
เลือกนักการเมืองเข้ามาบริหารประเทศ
นี่จึงเป็นจุดที่นำมาสู่การหยุดประชาธิปไตย
พูดให้เข้าใจง่ายก็คือมีกลุ่มคนที่เรียกว่าอิฤทธิ์
อยากเห็นประเทศพัฒนาไปสู่ความรุ่งเรือง
ชักชวนคนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานให้กับประเทศ
แต่คนเหล่านี้ไม่มีโอกาสเข้ามาตามระบบการเมือง
โอกาสเดียวที่จะเข้ามาได้คือรัฐบาลที่มาจากอำนาจพิเศษ
หรือการปฏิวัติรัฐประหารนั่นเอง
อย่างไรก็ตามในจดหมายเปิดใจฉบับที่สอง
ลุงป้อมยอมรับอย่างลูกผู้ชายว่า
หลังจากเข้ามาทำงานร่วมกับนักการเมืองและการตั้งพักการเมืองแล้ว
ทำให้เข้าใจถึงความจำเป็นที่ประเทศต้องไปตามระบอบประชาธิปไตย
เพราะไม่ว่านักการเมืองส่วนใหญ่จะเป็นอย่างไร
ผู้ที่ตัดสินจะให้ใครบริหารประเทศก็คือประชาชน
ดูเหมือนว่า สี่ ปีในเส้นทางการเมือง
ป้อมเห็นสัจธรรมและเข้าใจแล้วว่า
สุดท้ายฝ่ายอำนาจนิยมก็จะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยมทุกครั้งไป

ลุงป้อมเข้าใจสัจธรรมการเมืองอย่างแท้จริงแน่
หรือไม่ได้มีนัยยะใดแอบแฝงอยู่ในจดหมาย
เพื่อต้องการส่งสารไปถึงใครบางคนบางพักใช่หรือไม่
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน